ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดแห่งหนึ่งที่พิศนุโลก
เด็กสาวคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายร่างกาย
ก็เป็นช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มก็ยังไม่เคอร์ฟิลล์
คืนวันเสาร์ที่ผ่านมาตลาดขายอาหารอันนี้ขายได้
อาหารการกินขายได้ แต่ตบตีกันไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ต่อให้ไม่มีเคอร์ฟิวไม่มีโควิดสิบเก้าก็ไม่ได้นะครับ ใช่ ไม่ได้ค่ะ
ไปแจ้งความแล้วนะครับแต่ทีนี้พ่อของน้องผู้เสียหายบอกว่านี่ขณะผมไปแจ้งความนะ
คู่กรณีรู้ว่าไปแจ้งความเอาเอาคลิปที่ถ่ายไว้โพสต์เยอะเย้ยอีก
จริงคลิปมันเป็นหลักฐานนะที่คุณเองจะถูกดำเนินคดีนะ
ไม่ได้กลัวเลยเดี๋ยวไปดูคลิปก่อนนะครับ
โอ้โหนี่ฮะ รุมนะฮะ แล้วพ่อค้าแม่ค้า คนในตลาดเยอะแยะไปหมด ใช่

ถูกวัยรุ่นรุมตบตีนะ
กระทืบซ้ำเข้าที่ใบหน้ากับศีรษะด้วย
เป็นตลาดที่ขายอาหารตอนกลางคืนนะครับ
ตลาดพิศนุโลกร่วมใจอาคารหนึ่งนะฮะ
อยู่ใกล้สถานีรถไฟพิศนุโลกนะครับ

ชื่อนายทิติวัฒน์อายุห้าสิบสี่ปี

แจ้งความที่สพเมืองพิศนุโลกนะครับ
วันนี้ก็พาไปให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับ
พ่อบอกว่าวันเกิดเหตุลูกสาว
ถูกกลุ่มวัยรุ่นทั้งหญิงและชายรวมห้าคน
รุมทำร้ายร่างกายในตลาดพิศนุโลกร่วมใจอาคารหนึ่ง
ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ท่ามกลางสายตาของผู้คนพ่อค้าแม่ค้าเยอะแยะไปหมด
หลังจากลูกสาวถูกทำร้ายก็โทรมาบอกนะฮะ

ก็เลยพาลูกสาวไปแจ้งความไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วด้วย
หลังแจ้งความ กลุ่มผู้ก่อเหตุที่ตอนนั้นถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วในกลุ่มไลน์ด้วยเชิงเยาะเย้ยถากถาง
บอกว่าเนี่ยมาจัดการเขาแล้วคนเป็นพ่อบอกโอ้โห
หัวอกคนเป็นพ่อแค่ลูกเจ็บก็ช้ำแล้ว
เจอโพสต์คลิปประจานแบบนี้อีกยิ่งเจ็บใจและโมโหมาก
เพราะฉะนั้นยังไงก็ไม่ยอมความเด็ดขาด
ขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่ทำร้ายลูกสาวให้มากที่สุด
ได้ยินเสียงลูกตะโกนว่าเจ็บมากพ่อช่วยหนูด้วยเราก็คว้ามอเตอร์ไซค์ออก แต่มาไม่ทัน ในคลิปมีกระทืบหน้าแค่หน้าอย่างเดียวท้องเทิงขาเขอไม่กระทืบ ชากหัวล้มกระทืบกระทืบแต่ทางหน้าหน้าจนหน้าเขียวหน้าช้ำหมดใครจะทำอะไรก็ช่างมันน่าจะเกรงกลัวกฎหมายมั้ง

นี่ดวงดีที่ว่าเออมีคนมาซื้อกับข้าวช่วยไว้
วันนั้นตอนไม่คงไม่ค้าไม่มีใครช่วยมันสักคนเลย อืม
ไปคนเดียวไปคนเดียวครับตอนนี้ลูกโทร
ส่วนเด็กสาวที่ถูกทำร้ายนะครับยืนยันว่าไม่รู้จักกับกลุ่มคนที่ทำร้ายมาก่อนนะครับ
แต่ว่าสาเหตุเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นความเข้าใจผิดในเฟซบุ๊ก
คือเธอเนี่ยไปแสดงความเห็นต่อว่ารุ่นพี่ที่สนิทกัน
แต่มีผู้หญิงคนนึงคิดว่าเธอเนี่ยไปต่อว่าผู้หญิงคนนั้น
ก็มาแสดงความเห็นในเชิงอาฆาต
แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวของผู้หญิงคนนั้นว่าเดี๋ยวจะมาทำร้าย
แล้วก็ไปเจอกันจริงที่ตลาดพิศนุโลกร่วมใจ
ซึ่งคาดว่าต้องมีคนบอกผู้หญิงคนนั้นว่าเธอเนี่ยมาอยู่แถวนี้
พอดีพอไปถึงตลาดเหมือนกับว่ารุ่นน้องของทางผู้หญิงอะ
เขาแชทไปบอกว่าหนูมาหนูอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างนี้แล้ว
พอพาผู้หญิงมาถึงปุ๊บเขาก็บอกว่ามึงไม่รู้จักกูใช่ไหมเดี๋ยวมึงได้รู้จัก

รอบแรกตาข้างขวาก่อนแล้วพอหนู
กำลังจะกดเบอร์โทรหาพ่อ
เขาก็ ชกต่อแล้วนี้มันก็เกิดการ
มองว่าจะมีอะไรที่แบบจะช่วยได้มั่ง แล้วพอมองไปก็คือมันไม่ทันได้มองแล้วอะคือมันลุมกันเลยเขาไม่ชอบที่หนูเรียกแทนตัวเองว่านี่ แต่ ตัว เป็นๆนี่ไม่เคยเจอ
คลิปก็ชัดเจนนั่นแหละนะว่าใครเป็นใครบ้าง
เพราะว่าในคลิปต้นฉบับเขาไม่ได้เบลอหน้าเบลอตาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะโพสต์เอาไว้ก็เป็นหลักฐานชั้นดี
เห็นชัดเลยว่าใครลงมือยังไงนะคะ